เรียนอย่างนี้ครับ ต้องในการที่จะ ดูแล ให้บ้านเมือง
มีการใช้จ่าย เงินของภาครัฐ ให้เกิด ประโยชน์สูงสุด
แก่พี่น้องประชาชน ดังนั้นที่สตง.
ได้ให้ความสนใจ ต่อ งานที่มีภารกิจมากมาย

ในช่วงเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมา
คือกทมต้องทำงานอย่างโปร่งใส
ให้ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบทุกอย่าง
ผมได้พูดมาโดยตลอด
ผมไม่เคยสั่งให้ใคร ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย
แม้แต่ครั้งเดียวครับ
ดังนั้นสิ่งที่สตงได้ทำไปก็สอดคล้องกับ
หลักการในการบริหาร ราชการของกรุงเทพมหานคร
ที่ผมได้ยึดมั่นในช่วงเวลาเจ็ดปีที่
ก่อนอื่นเบื้องต้นมัน
อย่างที่สอง ผมขอยืนยันว่า
นโยบายในการที่จะสร้างมหานครแห่งความสุข
นโยบายในการ โอเคโอเค
จะสร้าง มหานครอวกาศนั้นเป็นนโยบายที่ถูกต้องครับ

ก่อนปีใหม่ปีที่แล้วนะ
ได้เกิดปัญหาในหลายด้านด้วยกัน
รวมถึงเหตุการณ์ที่ได้มีผลกระทบ

ต่อทั้งการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของไทย
ผมมองว่าสิ่งที่สำคัญ คือจะต้องหาวิธี
ที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยว
และส่งเสริมให้มีการสร้างรายได้
โดยเฉพาะยิ่งในระดับรากหญ้า
แต่จะทำอย่างไรครับ

สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีงบ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
งบการท่องเที่ยวถูกตัดครับ
เราเสนอไป สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน
ได้มา จำไม่ผิด ห้าสิบ

การปรับลดงบประมาณผมโดยโดยองค์กรที่ถูกต้อง

แต่คำถามสำหรับผม

ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนมีรายได้

ไม่ได้เป็น เป็น คิดขึ้น

เหตุการณ์บ้านเมืองมันยังไม่ไม่เหมาะสม
แต่ว่ามันถึงเวลาแล้ว
เนื่องจากงบการท่องเที่ยวไม่เพียง
ผมก็ใช้อำนาจผม
ต้อง ผมถือว่าเป็น เรื่องจำเป็นที่จะต้องทำ

นี่คือนโยบาย
ถามว่านโยบายนี้สัมฤทธิ์ผลหรือไม่
ผมคิดว่าคงจะต้องไปถาม
คนอื่นแต่ผมขอเรียนอย่างนี้ได้ครับ
ว่ามีคนเข้าชมงานไปเนี่ย เกือบหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน
และการใช้จ่ายในพื้นที่ที่เราได้จัดไว้
ในระยะเวลา สามสิบสาม วัน
นั้น สิบ ล้านกว่าบาทครับ
อันนี้ไม่นับร้านค้าที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบนะครับ
ลองไปถามดูช่วงนั้น ขายเป็นยังไง

และถ้าหารสมมุตินะครับ
สมมุติว่าโครงการนี้จ่ายสมมุตินะครับ จ่าย สามสิบเก้า ล้านเนี่ย หนึ่ง
ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นกว่าคนเนี่ย

ออกมาหัวละยี่สิบกว่าบาทแล้ว แล้วไม่นับที่ไปส่งโซเชียลมีเดียต่อไปนะครับ
ถ้าหนึ่งคนแชร์สิบคน ก็คุณนะครับสิบหกล้าน สิบเจ็ดล้าน
อันนี้มันนับลำบากครับ แต่ แล้วก็ทุกท่านที่ไปงาน งาน ไฟเนี่ย
ก็จะเห็นว่าชาวต่างชาติไปมากมาย
ดังนั้นผมยืนยันในเรื่องนโยบายครับ
และไม่ใช่เป็นครั้งแรก ที่กรุงเทพมหานครใช้งบประมาณ
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและ ส่งเสริมโอ
เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้มีรายได้
งานต่างๆที่คลองผดุงกรุงเกษมเราทำเต็มที่ครับ
ใช้ไปยี่สิบกว่าล้าน ไม่ใช่เป็นครั้งงานไฟนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรก
และผมเชื่อว่าจะไม่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราใช้งบประมาณ
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและ เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้มีรายได้
นั้นผมขอยืนยันครับ ขอยืนยัน ว่านโยบายเป็นนโยบายที่ถูกต้อง
และถ้าสตง มีปัญหาเรื่องนี้ควรจะ
อย่าลืมนะครับ ว่าในอันดับแรกสตงต้องให้คำแนะนำ
ในเรื่องของการใช้งบประมาณแต่ไม่มีการให้คำแนะนำ
และผมถือว่าเป็นเรื่องนโยบาย ผมไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ เพื่อ
ไม่ทำอะไรเลย อยู่นิ่ง ยอมรับสภาพ
ให้การท่องเที่ยวมีปัญหา ยอมให้พี่น้องประชาชนไม่มีโอกาส
ผมไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อการนี้ครับ และใครคิดว่าผมจะมาอยู่ตรงนี้เพื่อการนี้
ผมก็เชื่อไม่ได้ครับ นะครับ ผมเชื่อไม่ได้จริงๆครับ จัดจ้างโครงการไฟอนุรักษ์พันธุ์เมืองโดยท่าทีของประชาชนภายในวันนี้นะครับ

ร่วมมือตั้งแต่งานยังไม่จบครับ

ขอข้อมูลเราให้หมดแหละครับ
ที่บอกว่าผมไม่ไปชี้แจงเนี่ยไม่ร่วมมือเนี่ย

ระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ได้กำหนดไว้ว่าให้มีรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไม่เกิน
สี่คน ตามลำดับที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจัดไว้
ช่วยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการบริหารราชการกรุงเทพมหานคร
ตามที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีคำสั่งมอบหมาย
เป็นเรื่องปกติครับ ที่ผมจะให้รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ไปชี้แจงต่อต่อองค์กรตรวจตรวจสอบ
ในเรื่องที่ตนกำกับดูแล

เขาเชิญมาก็ต้องเชิญผมนะครับไม่เชิญใครครับ

แต่เป็นเรื่องปกติครับที่ผมมอบหมาย
ไม่ได้หนีครับมันเป็นเรื่องปกติมาก
ผมถือว่าการไปให้ข้อมูลนั้นเป็นเรื่อง เทคนิค

ซึ่งผู้ที่รู้ดีที่สุด
ก็คือรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
และข้าราชการอาวุโสที่เกี่ยวข้อง
คือจะบอกว่าไม่ร่วมมือก็ไม่ได้

และผมขอเรียนเพิ่มเติมด้วย

ในเรื่องของข้อมูลเอกสาร
ซึ่งเราก็จะทำต่อไป

อ่านเอกสารให้หมดก็แล้วกัน

เราส่งเอกสารทั้งหมดแล้ว

ถ้าตรงไหนมีปัญหาอะไรก็บอกมาครับ
นี่สรุป มาลานแล้วครับ
ว่ากทมผิด

ผมคิดว่ามันมันมันมันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากครับ
มานานแล้ว

งานนี้ยังไม่ครบถ้วนยังไม่เสร็จเรียบร้อย

ผมก็หวังว่าใช้กับหน่วยงานอื่นด้วยนะครับ

เราไม่มีอะไรจะปิดบังครับไม่มีจริงๆ

ที่จะต้องดำเนินการต่อไป

ต่อจากนี้ไปผมไม่ไว้หน้าแล้วนะครับ

ผมฟ้องแล้วนะครับ

คณะนักกฎหมายอยู่

ผมผมไม่สนใจครับ

อัตราความเสี่ยงเป็นอย่างไร

ดังนั้นขอความเป็นธรรมเถอะครับ

เหรอครับ ครับผม และขอให้องค์กร

ถ้า

จริงๆนั่งอยู่ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมห
ก็มีสตงตัวแทนสตงนั่งอยู่ครับ แต่ไม่มีคำ
ทำไปอย่างต่อเนื่องครับ ผมขอปรึก

ผมก่อนนะครับ ผมไม่มีข้อสรุปในการ

แต่ผมขอความเป็นธรรมจากสื่อมวลชน

แล้วในส่วนคนที่ร้องเรียนอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์ออกมาระบุก่อนหน้านี้จะมีการฟ้อง ร้อง ไม่ใช่พรรคไม่ใช่พรรคไม่ใช่มติของพรรคครับผมไม่รู้จะฟ้องใครครับ ไม่ ไม่ไม่ ก็คือคนที่ออกมาแถลง การฟ้อง

เชิญประชุมไม่มีการลง

ถือว่าเป็นมติของพรรคครับ
อ้าวเหรอ อ๋อเพราะว่า

สี่สิบสี่ ผมไม่ทราบผมไม่ทราบ

สี่สิบสี่ ท่านหวั่นไหวไหมครับถ้าเขาจะใช้ม สี่สิบสี่ในการสั่ง

ผมนึกว่าประชาธิปัตย์ไม่ชอบมาตรา

ผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้
ผมก็ทำงานต่อไป

ฟังครับ ผมได้พูด
ไปแล้วว่านี่เป็นเพียงจุดต้นเริ่มต้นของ
วนการตรวจสอบต่อไปครับ ไม่ได้
ผมทำงานต่อไปครับ

การพิจารณาตัวเองลาออกไหมครับ
ถึงจุดนั้นก่อนเลยครับ ถ้าสมมติว่าหมดวาระกทมในเดือนมีนาท่านจะลงเล่นการเมืองเวทีใหญ่ไหมคะเพราะว่าในส่วนของกทมครบสองสมัยแล้ว
ผมผมขอพักผ่อนได้ไหมครับ

ตอนนี้คือพักผ่อนครับ